เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในโลกสังคมออนไลน์
มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงคลิปภาพที่ปรากฏว่า
ตำรวจจราจรสนบุคโลใช้มือตบศีรษะผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รายหนึ่ง
จนล้มลงนะครับทำให้รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ต้องออกมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้เน้นย้ำให้ตำรวจ
ปฏิบัติต่อประชาชนด้วยความสุภาพอ่อนโยน
ในขณะที่ผู้ปกครองของผู้ขับขี่จักรยานยนต์
ก็เข้าใจการปฏิบัติหน้าที่ว่าอาจจะไม่ได้ตั้งใจครับ
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของคุณเศรษฐาโสรินครับ
ไม่มีตำรวจคนไหนละเจตนาที่จะไปทำร้ายพี่น้องประชาชน
แต่หวังว่าจะหยุดรถเพื่อจะได้ตรวจสอบ
จบลงด้วยดีกรณีเหตุการณ์ตำรวจสนบุคโลโบกเรียกรถจักรยานยนต์ให้หยุด
แต่รถจักรยานยนต์เกิดเสียหลักพลิกคว่ำอย่างที่ปรากฏในคลิป
ซึ่งมีผู้แชร์ลงสังคมออนไลน์จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
ว่าตำรวจปฏิบัติหน้าที่เกินกว่าเหตุหรือไม่
แล้วคือจริงๆผมไม่ได้มีเจตนาหนี
คือที่เขาออกมาโบกคนแรกผมหักหลบ
เพราะว่ารถผมมาเบรกมันไม่ดี
คือถ้าไม่เบรกคือถ้าไม่หักหลบตอนนั้นอะ
คือผมชนเขาแน่นอนชนตำรวจคนแรก
ผมหักหลบไปเสร็จพอมาคนที่สองผมจะหักหลบซ้าย
แล้วคือผมก็จะจอดแล้วพอเลยเขาไป
แต่เขาตบเข้ามาที่หมวกกันน็อกผมก่อน

ด้านพลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการ
แทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ออกมากล่าวขอโทษประชาชนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนเรื่องการปฏิบัติหน้าที่นั้น
ตำรวจก็ไม่สามารถทำความผิด
หรือกระทำเกินกว่ากฎหมายได้
แต่ยืนยันนะตำรวจนครบาลทุกคนเนี่ย
ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทตั้งใจ

อ่อนโยน สุภาพอ่อนโยนนะฮะเป็นหลัก

ว่าในบางครั้งอาจจะมีการใช้อารมณ์อะไร

ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ครั้งแรกที่เห็นคลิปแชร์อยู่ในโลกออนไลน์

ที่เหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นกับลูกชายของตัวเอง
แต่สุดท้ายก็เข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ของทางตำรวจ
อาจไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้น
สอบสามลูกแล้วบาดเจ็บตรงไหนอะไรบ้าง
ก็ที่ลูกบาดเจ็บคือแค่หัวเข่าถลอกนิดนึง
แล้วก็ตรงข้อพับนิดนึง

ก็พอมารู้ตอนหลังก็คงไม่ใช่ที่เจ้าหน้าที่ทำรุนแรงเกินกว่าเหตุนะครับ
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เน้นย้ำให้ตำรวจปฏิบัติหน้าที่ต่อประชาชน
ด้วยความสุภาพและอ่อนโยนมากที่สุด
พร้อมฝากถึงประชาชนหากเจอด่านตรวจ
ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน